กลุ่มคนไปร้องเรียนนะคะก็คือที่กกตคุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มที่ไปก็คือกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เป็นการไปเพื่อยื่นหนังสือ
ให้กรกตเร่งรับรองสอสอภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ
แล้วก็ให้ตีตกคำร้องการถือหุ้นสื่อของนายพิธาเพื่อเปิดรัฐสภาโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะนี่คือบรรยากาศในวันนี้นะคะที่หน้าศูนย์ราชการอาคารบีที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานก
ตตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสองกับสนทุ่งสองห้อง
ประมาณแปดสิบนายต้องไปรักษาความปลอดภัย
ครับ นะคะนายสมยศพฤกษาเกษมสุขกับแนวร่วมไปยื่นหนังสือ
ต่อกรกตเรียกร้องให้กรกตรับรองผลการเลือกตั้งทันที
และยุติขัดขวางประชาธิปไตย
หลังจากแปดพักการเมืองร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
เสียงข้างมากในสภาถึงสามร้อยสิบสองเสียง
และเสนอให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
การที่กกตยังไม่รับรองผลการเลือกตั้งสสร้อย
ทำให้เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่าช้า
และไม่สามารถจัดประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
ก่อนที่จะยื่นหนังสือเนี่ยทางกลุ่มก็ร่วมกันเป่านกหวีด
เป็นการแสดงสัญลักษณ์เรียกร้องให้กรกตเร่งรัด
ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งค่ะ

มันเย็นไม่ได้แล้ว
ดูดูเนี่ยดูรถผมเนี่ยดูรถผม

ไม่ดีกกตก็มายึกยัก มันนานแล้วนะนานเกินนานเกินรอ อันนี้ก็เรื่อง

ให้กรกตไม่รับคำร้องตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของนายพิธา
กรณีถือหุ้นสื่อไอทีวีไว้พิจารณา
เพราะใช้ข้อกำหนดรัฐธรรมนูลที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
และสื่อไอทีวีไม่มีอยู่แล้ว
อาจจะนำไปสู่การออกมาชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ได้
วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนค่ะทางกลุ่มบอกว่า
จะเดินทางมาที่กรกตอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอบถามความคืบหน้า